ข่าวสารต่างยังมีหลากหลายประเด็นนะคะ
มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้หน่อย
ช่วงค่ำสักประมาณทุ่มกว่าเนี่ยคุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้น

แล้วก็ไปจอดที่สะพานพระนั่งเกล้า
หลังจากนั้นตัวภรรยากระโดดลงจากสะพาน
สียชีวิตนะคะแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

หน้าลูกชายที่นั่งอยู่ในรถนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่กู้ภัย

ช่วงสักทุ่มกว่าเนี่ยนะคะว่ามีผู้หญิง
กระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยาจากสะพานพระนั่งเกล้าจังหวัดนนทบุรี
ก็รีบนำชุดประดาน้ำเข้าช่วยเหลือ
ไปถึงเจอเนี่ยค่ะเมื่อสักครู่ที่เห็นอยู่เป็นรองเท้า
ที่ถอดอยู่กลางสะพานหนึ่งคู่
แล้วชุดประดาน้ำเนี่ยนะคะก็จึงลงลงไปงมค้นหาร่างในแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช้เวลาในการงมหาอยู่ไม่นานมากค่ะคุณผู้ชม
ก็เจอร่างผู้หญิงคนนี้จมอยู่กลางแม่น้ำ
ก็นำขึ้นฝั่งมารอแพทย์นิติเวชมาชนะสูตรพลิกศพนะคะ
แล้วก็จากการสอบสวนผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
คือนายธนพลอายุห้าสิบปี
นายธนพลเป็นสามีนั่งรถมาด้วยกันกับผู้ตาย
ก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าผู้หญิงเนี่ยคือภรรยาของเขา
ชื่อนางสาวกัญญารัฐอายุ สี่สิบหก ปี
ภรรยาเนี่ยป่วยเป็นโรคเครียดมาหลายปีแล้วนะคะ
แล้วก็เย็นเมื่อวานนี้ภรรยาก็บ่นว่ารู้สึกไม่สบาย
แล้วก็ขับรถมาจะไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ซึ่งภรรยาเป็นคนขับตัวสามีก็นั่งคู่กันข้างหน้า
ลูกชายนั่งข้างหลังนั่งมาด้วยกันสามคน
ทีนี้ตอนที่ขับรถมาเลยทางแยกเข้าโรงพยาบาล

ภรรยาจอดรถแล้วก็บอกกับสามีว่าเหนื่อย
แล้วจะให้สามีมาขับรถแทน
ระหว่างนั้นนะคะระหว่างที่สามีกำลังลงจากรถ
แล้วก็เดินอ้อมมาหลังรถเพื่อที่จะมาตรงที่นั่งคนขับเนี่ยนะ
ภรรยาเปิดประตูรถแล้วก็วิ่งออกไปที่ราวสะพานนะคะ
รองเท้าทิ้งแล้วก็กระโดดลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ
สามีเห็นแบบนี้ก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่

ส่วนตำรวจจะมีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
บนสะพานพระนั่งเกล้าอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อทำเอกสารการเสียชีวิตของนางสาวกัญญารัฐ
แล้วก็ให้รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ ครับ